มาดูความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่เมื่อวานี้
ทำให้ผู้โดยสารรถไฟกว่า สามร้อย ชีวิตนะฮะ

หลังจากที่รถไฟตกกลาง
ขบวนที่มุ่งหน้าจากชะอำไปหัวหินคุณ

และกว่าที่จะโอ้โหช่วยกันยกโบกี้
ทั้งหกโบกี้ออกจากรางได้

กระทั่งเปิดเส้นทางเดินรถได้อีกทีตีสามของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ที่แท้นะคุณเป็นฝีมือโจร
ถอดสกรูยึดรางแล้วเอาไปขายร้านขายของเก่าคุณ
คือไปจับได้ที่ร้านขายของเก่าไง
จนทำให้รางมันซุดมันชำรุดแบบนี้นะครับ

ในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
รอยต่ออำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคลีขัน
ระหว่างสถานีห้วยทรายใต้ถึงสถานีหัวหิน

ไม่มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
โดยในที่เกิดเหตุพบขบวนรถไฟดีเซลราง
ขบวนที่ สองห้าห้า ธนบุรีหลังสวน
ตรง หก โบกี้จาก แปด โบกี้
เอียงตะแคงตกอยู่นอกรางรถไฟ

พบว่าเครื่องยึดเหนียวหรือว่าสกรู หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตัว
แล้วก็เหล็กรองรางสี่สิบแผ่นถูกถอดหายไป
และยังพบความเสียหายของหมอนคอนกรีต สามร้อยสี่สิบ ท่อน
เป็นระยะทาง สามร้อยสี่สิบสอง เมตร
ทีนี้แหละครับก็ต้องมีการตรวจสอบโดยละเอียดนะครับ
ได้ให้นายสถานีไปแจ้งความที่สพชะอำไว้แล้ว
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะครับได้ตัดขบวนรถไฟสองโบกี้ออก
เพื่อนำผู้โดยสารไปส่งยังสถานีรถไฟหัวหิน
เพราะว่าสองโบกี้แรกมันไม่ตกใช่ไหม
มันตกแค่หกโบกี้ในแปดโบกี้
และมีการประสานนำรถพิเศษช่วยอันตรายจากสถานีบางซื่อ

เพื่อดำเนินการยกขบวนรถที่ตกรางอีกหกตู้
แล้วก็สามารถเปิดทางเดินรถไฟสายใต้ได้เป็นปกติแล้ว
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาคือช่วงเวลาประมาณตีสามนะครับ

พลตำรวจตรีเทียนชัยคามปโส
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรี
พร้อมด้วยทางด้านของตำรวจ
ของสถานีตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
แล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานของจังหวัดเพชรบุรี
เจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทย
นำกำลังเลยครับเข้าไปตรวจสอบ
เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไปดูที่ร้านขายของเก่า

ตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปพบว่ามีชิ้นส่วนยึดรางรถไฟ

และพบอยู่ที่ร้านขายของเก่าร้านนี้นะครับ

พบของกลางที่ถูกถอดจากรางรถไฟไป
ก็คือแผ่นเหล็กรองรางรถไฟ ยี่สิบห้า แผ่น
แล้วก็สกรูอีกหกสิบหกตัวจึงยึดไว้เป็นหลักฐานครับ

นายสุภาชัยผาดศรีอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าร้านนี้
เปิดเผยให้ฟังบอกว่ามีผู้ชายสองคนอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
รูปร่างท้วมสวมเสื้อยีนแขนยาวแล้วก็สวมกางเกงขาก๊วยสีน้ำเงิน
ขับรถกระบะสภาพเก่าสีขาวยี่ห้อนิสสันจำหมายเลขทะเบียนไม่ได้แล้ว
แล้วคือเจ้าของร้านรับซื้อไม่ได้รับซื้อราคาแพงเลยนะคุณสืบสกุล

แต่ตอนรับซื้อไว้ก็ไม่ได้ถ่ายบัตรประชาชนของผู้ที่นำมาขายไว้เลย
จากตอนนั้นมีลูกค้านำเศษเหล็กมาขายจำนวนมาก
เบื้องต้นนะตำรวจแจ้งข้อหาเจ้าของร้านในฐานรับซื้อของเก่า
ร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพานะและก็รับของโจร
เจ้าของร้านให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะครับ
ล่าสุดตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้หนึ่งราย
ที่เป็นผู้ลงมือก่อเหตุและเป็นผู้ที่นำของเก่าตรงนี้
นำสกรูนำแผ่นเหล็กมาขายให้กับเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยนะครับ
แล้วก็ต้องตรวจสอบต่อไปว่าทำแบบนี้มาหลายรางหรือยัง
เพราะว่าเป็นการสร้างความเสียหายและอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ครั้งใหญ่กับรถไฟได้นะครับ